ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
กี่ครั้งแล้ว แล้วเราไปร้องเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยเขาได้ช่วยอะไรหรือเปล่า เข้าไปร้องเขาก็รับเรื่องช่วยเหลือค่ะ มีความคืบหน้าไหม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยเป็นข่าวมาช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะคะ
ก็จากการไปร้องเจ้าหน้าที่รัฐที่เมืองไทย

ความสงการอัจฉริยทรัพย์นะคะแล้วก็มีความคืบหน้า
เรื่องราวน่าจะคลี่คลายคือวันศุกร์นี้
เพราะถ้าเป็นไปตามข่าวนะถ้าเป็นไปตามข่าวคือ
คุณประนอมอินตะแสนลูกจ้างซึ่งเป็นคนไทย
ที่ไปทำงานที่ไต้หวันจะกลับมาถึงเมืองไทยวันศุกร์นี้
แต่เรื่องราวก่อนที่จะถึงวันศุกร์นี้มีข้อสงสัยเต็มไปหมดเลย
สำหรับทนายความท่านนี้นะคะเพราะบอกว่า
ผมจะทำเรื่องนี้แล้วคำว่าจะทำเรื่องนี้คือเหมือนมีเรื่องใหญ่ค่ะ
วันนี้เราจะคุยกับทนายความสงกรานนะคะ
ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะโฟนอินพร้อมกันเลยกับคุณประนอมอินตะแสนนะคะ
ซึ่งเป็นแรงงานหญิงไทยที่ไต้หวันนะคะสวัสดีทนายค่ะ

เดี๋ยวฉันโฟนอินพร้อมกันเลยนะคะคุณประนอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณทนายด้วยค่ะ ค่ะ
ยังไม่เคยเจอตัวกันเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียเนาะใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะยังไม่เคยเจอตัวท่านค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเอางี้ก่อนนะคะก่อนมาให้ทนายอธิบายให้ฟังเรื่องราวต้นเป็นต้นมาเนี่ย
เอาอย่างนี้ก่อนคือข่าวที่เมืองไทยบอกว่าคุณประนอมเนี่ยจะกลับมาถึงเมืองไทยวันศุกร์นี้

อันนี้ชัวร์แล้วยังคะตัวตัวเราน่ะชัวร์แล้วหรือยังว่าเราได้กลับแน่นะคะ
ชัวร์ค่ะชัวร์ได้กลับแน่นอนค่ะคือวันที่ยี่สิบหกแต่ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่เที่ยวบินที่ที่เท่าไหร่อะค่ะ
แล้วทำไมเดี๋ยวนะคะยังไงคะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าจะได้กลับอะคะ
คือนายจ้างบอกไว้แล้วค่ะนายจ้างแจ้งมาว่าวันที่ยี่สิบหกเธอได้กลับบ้านนะ

นายจ้างคือในจ้างปัจจุบันไม่ใช่นายจ้างที่เป็นคู่ กรณีมี เรื่องกันใช่ไหมคะนายจ้างปัจจุบัน

แล้วจนถึงตอนนี้เราได้ได้เอกสารในการเดินทางมาแล้วหรือยังคะ
ยังค่ะอยู่ที่อยู่ที่ เอเย่นที่เขารับมาใหม่เนี่ยเขารับโอนถ่ายมาเขาเอาไปเดินเรื่องซื้อตัวเที่ยวบินให้เรากลับเมืองไทยเนี่ยค่ะ
คือบริษัทจัดหางานใช่ไหมคะ

ค่ะ คุณประนอมตอนนี้คนที่ติดต่อให้คุณประนอมในการเดินทางกลับมาเตรียมเดินทางกลับมาทั้งหมดนี้เนี่ย คือนายจ้างปัจจุบันของคุณประนอมที่ไต้หวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือนายจ้างปัจจุบันค่ะ
ค่ะเจ้าเจ้าหน้าที่แรงงานของไทยที่ไต้หวันอยู่ในในการดำเนินการประสานงานเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบนะคะว่าเขาอยู่ด้วยไหมแต่เขาเคยโทรมาบอกว่าคุณประนอมถ้าคุณจะกลับบ้านเราจะหักจากเงินเดือนที่คุณทำงานอยู่เป็นค่าเที่ยวบินกลับบ้านนะเขาบอกไว้แบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่แรงงานของ ไทยที่ อยู่ที่ไต้หวันบอก ค่ะ ค่ะ

เดี๋ยวนะคะเชิญค่ะ แต่พอ

ปัญหานายจ้างก็เลยบอก
ว่าฉันสงสารเธอฉัน

เมืองไทยนะฉัน

เขาก็เลยซื้อให้เองค่ะ

เจ้าหน้าที่ไทยเหรอคะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคือ
คือหนูร้องขอกลับเอง
ค่ะ ร้องขอกลับว่า
เราอยู่ไม่ได้แล้วยังไงเราก็

จะต้องกลับบ้านร้องขอให้เขา
กลับบ้านแต่ที่แรกเขาถามว่ามี

ไหมคุณไม่ได้จุดนั้นคุณไปจุด
นี้ไหม อันนี้คือนายจ้างนายจ้างล่า
ปัจจุบันของเราอะนะ
ใช่ค่ะ

ค่ะ ค่ะค่ะค่ะแล้ว

จุดไหนก็ไม่อยู่คือ
จะกลับบ้านนะคะแล้วทำไม

ค่ะเดี๋ยวนะคะคือดิฉันเข้า

เข้าใจว่าที่ดำเนินการให้กลับมาได้
เร็วขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่ไม่

คือที่กลับมาเร็วนะครับ

แล้วนำเรื่องของคุณประนอม

เจ้าหน้าที่รัฐ สอบบริษัทเอ

เนี่ยไปไต้หวันแล้วสอบที่ไต้หวัน

ก้า และเขาก็โทรไปสายด่วน อ่า
ของกรมแรงงานที่ไต้หวันบอก

จะเข้ามาปรากฏว่าเข้ามารับตัว
เขาไว้ไปไว้ที่โบสถ์แล้วบอก

จะนำตัวไปฟ้องต่อสารไต้หวัน
ตอนนั้นเสียงแข็งขันเลยนะครับเป็น
เจ้าหน้าที่ผู้หญิงบอกสายด่วน

สภา เงียบมาตลอดจนกระ
ทั่งมาต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยเอา
เขาไปทำที่โรงงาน

ทำแล้วไม่พอเขาสอบถามว่า

จ้างเนี่ยเป็นยังไงน่าตก
ใจครับ จากเสียงที่แข็งขันว่าดำ

เลย อาจจะถูกฟ้องร้องกลับเอาได้ เพราะ

ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ

หน้ากันก็สอบถาม เขาก็บอก

จบ ก็จะซื้อตั๋วเครื่องบินกลับ

ทำงาน ตอนนั้นคุณประนอม

หญิงไทยที่ทำที่ไต้หวัน
ยอมไม่ได้แต่ปรากฏว่าเขาก็ตกใจว่า
อยู่อ้าวไม่ดำเนินคดีแล้ว
และจะให้ยอมอย่างเดียว หลัง

เนี่ยไม่ได้คนเดียวนะครับ มี
คนไทยสาวไทยหลายคนถูกนายจ้าง
กระทำลักษณะนี้หลายที่ ปรากฏว่าร้อง
เรียนไปแล้วก็เงียบ แล้ว

คุณประนอมว่าจะดำเนินคดีกับลูกลูก
ชายนายจ้าง ฟ้องศาลไต้หวัน

จนถึงวันนี้แหละครับ บอก
จะดำเนินคดีให้ ตั้งแต่
ยี่สิบแปด พฤษภา

เพิ่มที่คุณประนอมนะ ที่ทนายสงกรานต์เล่าให้ฟังเนี่ยคือสิ่งที่คุณประนอมเล่าให้คุณทนายสงกรานต์ฟังใช่ไหมคะตรงกันใช่ไหมคะ ครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือโทรไปตั้งแต่ทีแรกนี้เราไอ้ทางเอเย่นน่ะนำตัวออกจากโรงงานตอนบ่ายเพราะว่านายจ้างขึ้นมาปั้มวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาประมาณสิบโมงกว่า แล้วก็โทรแจ้งกับเอเย่นเอเย่นก็พาออกจากโรงงานอย่าง เร ค่ะ
เลยอย่างกระชั้นชิดเลย แล้วก็ ระหว่างนั่งรถมาเนี่ย ทางเอเย่นก็บอกว่า ไม่ต้องเข้ากรมแรงงานหรือจะเข้ากรมแรงงาน ถ้าเธอเข้ากรมแรงงานเนี่ย เธอไปฟ้องเขาเธอไม่มีหลักฐานอันนี้เอเย่นก่อนนะคะ เธอไม่มีหลักฐาน เธอไม่สามารถไปฟ้องร้องเขาได้ เขาฟ้องเธอกลับ เค่ะ อ่า ธอจะไม่มีค่าเสียหายให้เขานะ เธอต้องมาติดคุกอยู่ที่ไต้หวันนะ ทางเอเย่น อ่าค่ะ

ฉันจะซื้อตัวเที่ยวบินให้เธอกลับเมืองไทยนะ
แล้วก็เงินค่าชดเชยหมื่นนึง

เงินชดเชยหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
ที่หนูต้องเสียกู้หนี้ยืมสินเขามาเนี่ย

กลับเมืองไทยมีเงินไปแค่หนึ่งหมื่นบาทเนี่ย

ผลเสียที่เราต้องเสียไป

ไม่ใช่แค่เรื่องนี้อย่างเดียว
นายจ้างใช้งานยิ่งกว่าธาตุค่ะ
โทรแจ้งเอเย่นปัญหาต่าง
โทรแจ้งเอเย่นทุกอย่างว่าเราโดนนายจ้างกระทำอะไรกับเรามั่ง

คือวันที่หนึ่งกรกฎาที่เจอกับนายจ้าง
ซึ่งลูกชายของนายจ้างเนี่ย

คือเจ้าหน้าที่แรงงานไทยที่ไต้หวันไปอยู่ด้วยไหม

ค่ะโดยเจ้าหน้าที่ของเรา
คือเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยแนะนำคุณประนอมวันนั้นว่ายังไงคะ
ไม่แนะนำค่ะได้แต่ถามว่าคุณจะเอายังไง
ตอนที่บอกว่าเราจะช่วยคุณเต็มที่นั้นคือสายสายด่วนที่รับรับคุยกัน เรานะคะ ค่ะเจ้าที่รัฐ
พอรับปุ๋ยแล้วปุ๊บเขาก็โอนให้อีกคนนึงรับเรื่องของเราไว้
ทีนี้มาคุยกับคนคนนี้แหละ
เขาบอกว่าคุณประนอมจะเอายังไงที่เขาเสนอมา

แล้วคุณประนอมตกลงใจว่าไม่ยังไงก็จะสู้เหรอ ไม่เอา
ไม่เอายังไงก็จะดำเนินตามคดีตามกฎหมายของไต้หวัน
ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานของที่นี่
ซึ่งเจ้าหน้าที่ไทยคนนั้นเนี่ยรับปากว่าจะดำเนินเรื่องหรือดำเนินคดีให้ไหมคะ
ค่ะรับปากค่ะรับปากจะดำเนินคดีให้

แล้วยังไงคะเรื่องเงียบเหรอหรือยังไงคะ

นัดไปวันอีกทีนึงวันที่สิบ
วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือน
เดือนกรกฎานะคะเดือนเดียวกันค่ะ
นัดไปแล้วก็ไปให้ปากคำกับ
ผู้หญิงอีกคนนึงเขาก็บันทึก
ให้ปากคำของเราเข้าไปในคอมนั่นแหละ

เราก็ให้ความจริงส่วนนั้นไป

เงียบยิงยาวมาเลยค่ะ

นัดอีกทีนึงเมื่อเดือนที่ผ่านมา

เราอยู่เฉยรอเขานัดอยู่อย่างนี้

คืบหน้าให้เราได้

ความเป็นธรรมของเราจะมีจริงอยู่ไหม
มันจะมีจริงไหมมันจะได้รับความเป็นธรรม

มีอะไรนี่ไหมค่ะไม่ไว้ใจ
ก็เลยร้องไปหาทนายสงการเลยค่ะ
ทีนี้พอต่อมาที่ทนายสงการปุ๊บ

คืออย่างนี้ครับที่เขาร้องผมมาครั้งแรกเลยนะครับ

เขาบอกไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่สายด่วนหนึ่งเก้า

จอเป็นคนบอกจะดำเนินคดีให้

รอเล่า จนเธอร้องผม

เขาบอกว่าอาจารย์เจ้าหน้าที่ที่บอกว่า
จะดำเนินการเนี่ยเสียงเริ่มอ่อนแล้ว

อะไรเขาเลย คุณไม่มีหลักฐาน ไปทำโรงงานใหม่นี่ก่อนคือโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ ถูกต้องครับ เสร็จแล้วเนี่ย ที่ทำอยู่ตอนนี้
เมื่อไปทำงานเขาบอกว่า เขาเนี่ยไม่เคยเรียนอิเล็กทรอนิกส์มาเลย แต่ต้องมาทำ อืม
แล้วแถมว่าความกดดันเขาอยากจะกลับบ้านมาหาลูกมาหาเต้า
และที่สำคัญครับคุณจอมขวัญครับ ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศไม่เคยทราบว่า
แรงงานไทยที่ทำงานเนี่ยโดนกินหัวคิวเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทหนึ่งปีแรก
ปีที่สองเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ปีที่ สาม เหลือ พันห้าร้อย บาท

เดี๋ยวนะดิฉันกำลังจะถามว่าคือสรุปแล้วเรื่องที่คุณประนอมบอกว่า
มันมันเงียบยาวไปเลยเนี่ยนะคะคือไม่ได้มีขั้นตอนการดำเนินคดี
ไม่มีเลยครับ กระทั่งมาเป็นข่าว มีหัวหน้าหนึ่งคนโทรหาคุณประนอมบอกว่า
พวกเขาจะถูกสอบ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเรื่องเพิ่งมาถึงเขาเมื่อวันที่หนึ่งสิงหา ค่ะ

ผมก็เลยงงบอกสายด่วนผมถามว่าด่วนตรงไหนครับ
หัวหน้าเป็นผู้ชายนะครับหนึ่งสิงหาและก็อยู่ในเมืองเดียวกัน
เนี่ยมันด่วนตรงไหนครับ ที่ทนายสงการบอกเนี่ยนะคะ
ฉันขอตัดกลับมานิดเดียวคือสรุปแล้วคุณประนอมจะได้กลับมา
ยี่สิบหกนี้ไหม ได้กลับค่ะ ได้กลับโดยที่เจ้าหน้าที่แรงงานไทย
ไต้หวันเนี่ยไม่ไม่ได้มาพบไม่ได้โทรมาไม่ได้ติดต่อมาเลยเหรอคะ
ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย ไม่เลยค่ะไม่ค่ะ คุณประนอมเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงนะ คือที่ค้างคากันอยู่เรื่องคดีครับ
คุณประนอมตกลงตัดสินใจกลับแน่ใช่ไหมคะไม่ไม่แจ้งความไม่ดำเนินคดี
คือไม่อยู่ต่อไม่เก็บเงินไม่อะไรแล้วเหรอคะ?
คือมันรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วไงคะคุณจอมขวัญ
คือเรื่องมันถึงขนาดนี้แล้วมันอาจจะไปกระทบถึงใครบางคนเข้า
แล้วความปลอดภัยของหนูไม่มีแล้วค่ะคิดว่าไม่มีแล้วแน่นอน
ขนาดเรื่องแค่นี้ เขายังช่วยหนูไม่ได้เลย
ต้องรอแล้วรออีกรอแล้วรออีกจนบัตรนี้
แล้วถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นไปทางที่มันไม่ดีไปยิ่งกว่านี้ล่ะคะคุณจอมขวัญ
เดี๋ยวนะคือถ้าเอางี้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะคิดไปเองนะ
คือฟังจากน้ำเสียงคือในช่วงระหว่างที่ทั้งติดต่อกับทนายสงการ
แล้วก็มีเรื่องมีราวย้ายงานอะไรกันเนี่ยนะคะคือเรามีความรู้สึกไม่ปลอดภัยจากเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า
ค่ะค่ะแน่นอนค่ะ รู้สึก รู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะคุณประนอม
ต้องถูกข่มขู่ถูกแรงต่าง
เอาเท่าที่พูดได้เอาเท่าที่สบายใจจะบอกค่ะ
ค่ะค่ะจากเสียงจากหน่วยงานทางรัฐที่เขาโทรมาแล้วเขา
ก็ประมาณแบบต่อว่าแบบคุณทำแบบนี้คุณทนายมาออกตัวแรงแบบนี้
คุณทำแบบนี้ทางเราช่วยคุณก็หมดกำลังใจที่จะช่วยก็คือยังไงอะ
คือเขาไม่อยากจะช่วยด้วยซ้ำเขาจะพูดว่าคุณทำแบบนี้ผมอยากจะช่วยคุณนะ
เขาก็ไม่พูดออกมานะคะคือหมดกำลังใจที่จะช่วย
คนที่เขาทำงานอยู่เขาก็หมดกำลังใจที่จะทำคุณก็รู้อยู่ว่า
ไอ้พวกทนายอะ มันต้องการโจมตีหน่วยงานรัฐอยู่แล้ว
เขาพูดออกมาแบบนี้แล้วเขาพูดแรงขนาดนี้หนู
ไม่ไม่ไม่อยากอยู่ค่ะไม่มีกระจิตกระใจที่จะอยู่จริงค่ะ
อยากกลับจริงอยากกลับบ้านจริงค่ะคืออยู่นี่ก็ตัวคนเดียว
ไม่ไม่ว่าจะเก็บเงินเก็บทองได้เท่าไหร่คือไม่ไม่ไม่รอแล้วใช่ไหมคะ
ยังไงจะกลับ ค่ะไม่ไม่รอแล้วค่ะ ค่ะ คุณประนอม
ขอตัดจังหวะนิดเดียวนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายจะได้คุยกันน้อย
เดี๋ยวขอทางนี้โฆษณาก่อนคุณประนอมยังถือสายอยู่ต่อนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อโดยเดี๋ยวจะให้ทางกระทรวงแรงงานได้ลองชี้แจงบ้างว่าเกิด
ความเข้าใจผิดอะไรไหมหรือมีความบกพร่องเกิดขึ้นจริงสำหรับการดำเนินการช่วยแรงงานไทยที่ไต้หวันสักครู่ค่ะ
ถามจากโฆษกระทรวงแรงงานนะคะโฆษกธีรพลขุนเมืองค่ะโฆษกสวัสดีค่
สวัสดีครับ ค่ะโฆษกเราค่ะท่านเราทราบข่าวจากที่ท่านให้ข่าวเนี่ยแหละนะคะ
ซึ่งก็ตรงกันว่าคุณประนอมแรงงานหญิงไทยเนี่ยจะกลับมาถึงวันศุกร์นี้ แต่ทีนี้ประเด็นที่มันถูกแทรกเข้ามาเนี่ย
คือ ในช่วงจังหวะที่เตรียมตัวจะให้คุณประนอมกลับมาเมืองไทยเนี่ย ไม่ได้อยู่ภายใต้การดำเนินการ ของเจ้าหน้าที่แรงงานไทยที่ไต้หวันเลยเหรอคะอือฮึ อือฮึ
ไม่ไม่หรอกครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับผมลำดับเหตุการณ์นิดเดียวได้ไหมครับคุณจอมขวัญ
ได้แต่ต้องกระชับนิดนึงค่ะ
นะครับคือคุณประนอมเนี่ยก็ไปทำงานตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงห้าเก้าใช่ไหมครับของบริษัท ฉวนเต๋อเนี่ยนะครับก็ทำเย็บผ้าแล้วก็ปิดกิจการไปแล้วก็ โอนย้ายไปที่บริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะครับ นี่ก็ทำขนมนะครับแล้วก็ทำได้สองเดือนก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเขาก็ไปร้องที่สายด่วนหนึ่งเก้าห้าห้าก็เหมือนกับของกระทรวงแรงงานนะฮะ หนึ่งเก้าห้าห้าเนี่ยของกระทรวงแรงงานไต้หวันเนี่ยเหมือนกับของกรมการจัดหางานจะมีล่าม คนไทยพูดไทยได้ชัดผมเคยไปที่ไต้หวันเนี่ยผมเคยไป ออกรายการวิทยุที่นี่ด้วยนะครับก็เหมือนกับ แต่เป็นของไต้หวันนะฮะอันนี้ไม่ใช่ของของของสนรของไทเค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะท่านปนะครับ อันนี้ก็เขาก็ ร้องไปนะครับเขาก็ไปดูแล นะ นี่นะอ่าแล้วก็ไปที่บ้านฉุกเฉินก่อนเพราะว่าพอไปดูบ้านฉุกเฉินที่ Home Center เนี่ยนะ อะ ทีนี้ดิฉันอ่า เชิญค่ะ
ก็จะมีกระบวนการที่ทางกองแรงงานเสาหยวนเนี่ยซึ่งจะมีการดูแลโดยระบบของไต้หวันอยู่แล้ว
เพื่อจะให้ไปแจ้งคณะกรรมการความเสมอภาคทางเพศเนี่ยเพื่อจะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไงนะครับ

ทำทำสองทางครับคุณจอมขวัญครับ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือเร่งรัดไปยังฝ่าย
เงื่อนไขการทำงานของกองแรงงาน
เพื่อจะให้การตัดสินเนี่ยเป็นไปโดยเร็วนะครับ
ซึ่งเขาก็โอเคช่วยนะครับ
เดี๋ยวให้ตัดสินภายในวันที่ยี่สิบห้าสิงหานี้
อีกประเด็นหนึ่งอีกทางหนึ่งครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดเปลี่ยนนายจ้างดีไหม
ระหว่างนี้เพื่อจะได้มีงานทำจะได้มีรายได้ด้วย
ประเด็นที่สามหากจะกลับประเทศก็จะดำเนินการให้สามแนวทางนี้
แต่ว่าในส่วนนี้คือเขาเลือกแนวทางที่สองก็คือ
ก็จะเปลี่ยนนายจ้างพอเปลี่ยน นายจ้าง ปั๊บ นะ เข้าใจ ค่ะโฆษกเรียน ขอเสียขอ
เสียมารยาทค่ะเพราะเดี๋ยวจังหวะจะไม่ได้พูดกันนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะคำถามของดิฉันก็คือว่า
มีการโทรไปต่อว่าคุณประนอมหรือเปล่า
เมื่อ เรื่องของคุณประนอมกลายมาถึงหูทนายสงการ
แล้วก็กลายเป็นข่าวมีการโทรไปต่อว่าจากเจ้าหน้าที่ที่นั่นหรือเปล่าคะ
อันนี้เขาก็บอกเขาไม่ได้ต่อว่านะผมก็เช็คไปที่ส่วนที่สนรไทเปเหมือนกันนะครับ
เขาก็พยายามดูแลเขาก็ไปดูแลช่วยเหลือ
แล้วก็มีภาพที่ยืนคู่เคียงกันอย่างให้กำลังใจ
แล้วก็คุณประนอมก็ได้ขอบคุณที่ทางน้องสนลที่เป็นทูตอยู่ที่นั่นไปให้ความช่วยเหลือนะครับ
ที่สำคัญเขาก็เลือกบริษัทอย่างดีให้เลยครับ

เทคโนโลยีเนี่ยที่ประกอบธุรกิจแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ

ว่าถ้าเกิดมีปัญหาแก้ไขปัญหาทันทีครับ
เป็นนโยบายของทางท่านรัฐมนตรีอยู่แล้วครับ

เพราะว่าในช่วงสองวันนี้ข่าวจะคืบนะคะ
เดี๋ยวที่ฉันให้ท่านได้ชี้แจงถ้าเราได้จัดประเด็นนี้

นำเรียนว่าทางกระทรวงแรงงานไม่ได้นอนใจเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ

ค่ะวันหลังมาสิคะมีหลายประเด็นเลยอยากคุยด้วยค่ะ
ได้ยินดีครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
นายสงการท่านยืนยันนี่กำลังพยายามจะโทษนะคะ
นี่พยายามจะแบบทำให้คนเข้าใจไปว่าเจ้าหน้าที่บกพร่อง
คือมันเป็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นผมถามนะว่าคนที่เขาเกิดความทุกข์
เขาไม่มาใส่แซงปั้นแต่งหรอกครับไอ้ภาพที่ยืนถ่ายคู่นั่นน่ะ
วันแรกที่พาไปที่โรงงานอิเล็กทรอนิกส์ และไอ้ตัวเจ้าหน้าที่ที่โทรไปคุยเนี่ย
จริงๆมีอักษรย่อด้วย ตัวทอแต่แต่ทออะไรผมไม่บอก อืม อืม
โทรไปต่อว่าต่อขานเพราะฉะนั้นแล้วทางกรมแรงงานและกระทรวงแรงงานต้องตั้งกรรมการสอบ
เพราะ ผมได้ร้อง ดี เอส ไอ รายละเอียดทั้งหมดแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ทนายสงกรานต์ไปร้อง ดี เอส ไอ
นี่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่แรงงาน กระทรวงแรงงานด้วยเหรอคือมันจะต้องสอบหมดว่าบริษัทใดที่ส่งไป

นะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าให้พื้นที่ทนายสงการสาดใส่เขาใหญ่เลย
แต่เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวเราตามกันต่อ

สุดท้ายค่ะขอปิดท้ายที่คุณประนอมยังอยู่นะคะ

คุณประนอมคุยกับครอบครัวแล้วใช่ไหมว่าจะกลับแน่คราวนี้

ทางครอบครัวให้กลับเนอะใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะทางครอบครัวให้กลับค่ะ
เมื่อกี้ข้องใจอยู่เรื่องหนึ่งค่ะที่ฟังท่านอะไรนะ

ค่ะที่เขาบอกว่ามีสามทางให้เลือกนั่นไม่ใช่ความจริงค่ะ
ไม่มีทางให้เลือกเลยค่ะทางมีแต่มาบอกว่าให้ไปทำงานรอไหม

อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้หมดเวลาเดี๋ยวเรานัดกัน
ถ้ากลับมาเดี๋ยวเราเจอกัน

เดี๋ยวเราเจอกันคุยกันยาวแต่ต้องให้กระทรวงแรงงานเขาคุยด้วยนะ

เราค้างคากันเยอะขอบคุณมากสำหรับวันนี้

จะดุเด็ดมากกว่านี้ครับ

ครับ วันนี้สวัสดีค่ะคุณผู้ชม

ค่ะ